มีเรื่องราวทะเลาะกันในโลกโซเชียล

ขออภัยขึ้นมึงขึ้นกูกันเลยทีเดียว

นะครับคือการเป็นเพื่อนกันในโลกโซเชียล
ในเฟสหรือในโพสต์อะไรต่างนานา

เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าตัวจริงเขานิสัยเป็นยังไง

แต่ไหนเป็นเพื่อนกันในโลกโซเชียลก็คุยกันได้

ที่คุยกันแล้วไม่ลงรอย

เป็นลักษณะของผู้หญิงที่ถูกคนที่เหมือนเป็นตำรวจ
ด่าเพราะว่าในโซเชียลในเฟซเขาก็แต่งกายคล้ายตำรวจไง
แต่มาด่าขึ้นมึงขึ้นกูอะไรแบบนี้
แล้วก็โทรมาด่าด้วยนะฮะ
ไปดูคลิปนี้กันก่อนฮะ

กูทั้งมวยมึงทำไมไม่รับสายกู ไม่รู้ จะบ้า อืม เป็นไรอะ อะไร

ร้อนอะไรเนี่ย ได้นักมวยมึง ได้ไหนมึงบอกกูได้นักมวยมึงอะ ไอ เออ แล้วนี่โทรมา

โอเค โอเค มีอะไรอีกไหมอะ โอเค โอเค เออ กูด่าแม่มึง โอ้โห พูดถึงบุพการีของแต่ละท่านเลย นะฮะ ค่ะ

โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้โพสต์คลิปเสียง
หลังจากมีการบันทึกการสนทนาผ่านเฟซบุ๊ก
คือเขาแอดมาแล้วก็โทรเข้ามาผ่านเฟซ

ใช่ไหมผมเป็นคนไม่ค่อยเก่งโลกโซเชียล
คือในอินบ็อกซ์แบบง่ายดายมากติดต่อกัน
บล็อกนอกจากเข้ามาคุยส่วนตัวแล้วก็โทรหา

พอการโทรหากันเนี่ยก็ปรากฏภาพเหมือนคนในภาพเนี่ย

แล้วก็โทรมาต่อว่าเจ้าของโพสต์ซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยถ้อยคำรุนแรง

เพื่อนที่เป็นนักมวยไม่รับโทรศัพท์

หญิงสาวคนนี้ก็ตอบกลับทางตำรวจนะนะ
เอาเรียกว่าเป็นตำรวจแล้วกันเพราะว่าเป็นภาพตำรวจนะ
ตอบกลับไปว่าเป็นเพื่อนกันทางเฟซบุ๊กแต่ไม่ได้รู้จักกัน
ดิฉันจะไปให้เพื่อนมารับสายอะไรยังไงอะไรไม่เข้าใจนะฮะ
จากนั้นชายที่คล้ายตำรวจก็ต่อว่าบุปการีพ่อแม่ด้วยถ้อยคำไม่สุภาพเนี่ยแหละครับ
ผู้หญิงเขาก็จะวางสายแล้วนี่โอเคโอเคก็ยังไม่ยอมอีกนะ
ครับขณะเดียวกันเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าต้นเหตุของเรื่องมาจากชายคล้ายตำรวจเนี่ย
เข้ามาแอดเจ้าของโพสต์ผู้หญิงนะมาขอเป็นเพื่อนนะ
แต่ก็ไม่ได้สนิทกันแล้วก็แค่คุยกันในโซเชียลถูกต้องไหมคุณ ค่ะ
จากนั้นตัวผู้ชายที่แต่งกายคล้ายตำรวจเขามาแสดงความคิดเห็น
แซวสาวเจ้าของโพสต์บอกว่าหน้าอกเล็ก สาวเจ้าของโพสต์เขาก็ไม่พอใจ
เขาก็ด่ากลับไปสิอยู่โอ้โหไม่ได้สนิทกันมาแซวหน้าอกฉันทำไม ใช่ไหม
ปรากฏว่าตำรวจนี้ ก็เลย ตอบโต้กันไปมาและสุดท้ายก็โทรมาด่า
แอดเข้ามาในเฟซแล้วก็โทรเข้ามาด่าเป็นการส่วนตัวเนี่ยนะครับ
โดยบอกว่าเรื่องคลิปเสียงที่ด่าผมผิดผมใช้อารมณ์เอง
ความจริงผมมีทางเลือกอื่นที่จะไม่สนใจอะไร
ล็อกทิ้งไปก็จบไม่ต้องไปรับรู้เรื่องราว
แต่ผมเลือกที่จะตอบโต้โทรไปด่าเขา

อย่าพยายามดึงอาชีพดึงองค์กรมาเกี่ยวเลย
ต่อไปจะระวังการใช้อินเตอร์เน็ตมากขึ้น
และจำไว้เป็นบทเรียนนะครับ
อันนี้เป็นการโพสต์ของผู้ชายที่แต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ยนะ

ว่าการแต่งกายอาชีพคือสิ่งที่เป็นความจริงตรง
ยังไงก็ต้องตรวจสอบคุณต้องตรวจสอบไปที่ต้นสังกัดต่อ

เป็นว่าการรู้จักกันในโลกโซเชียลคือเราไม่ได้สนิทกัน
บางทีแค่เห็นหน้าเห็นตากันแค่ภาพ
ไม่เคยรู้จักนิสัยใจคอกันเลยเนาะ

แล้วที่คุณสืบสกุลแอดดิฉันมา สาม ปีกว่าๆให้ดิฉันรับแอดได้ยัง?
รับได้แล้วคุณไม่ยอมรับแพ้ผมเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหใจร้ายจริงนะฮะ